อย่าพาดหัวว่ามิคคลอดนะคะออกมาแล้วค่ะ

น้องปริมนะฮะก็นี่นะฮะเป็นทายาทคนใหม่ของ

เป็นทายาทของคุณเบ้นกับคุณมิกนะครับ

วันนี้นะฮะตอนหกโมงเช้านะครับ
สามีนี่นั่งเฝ้าให้กำลังใจอยู่ไม่ห่าง

ผมจะให้คุณดูรูปในโทรศัพท์ ผม ผม เหมือนเบนซ์เห รอ

บ้านมิกขาวไงชายเบ้นขาวแบบขาวเผือกเลย
คุณดูดิเนี่ยหน้าเหมือนไหมอันนี้คุณว่าเหมือนเบนไหมล่ะ
ดูยังไงก็ไม่เหมือนเนี่ยเนี่ยเนี่ยชัดกว่าอีก ดูตรงไหน เออเนี่ย เนี่ย เหมือนพ่อเบนซ์เหมือนพ่อ เหมือนพ่อสวัสดีครับพ่อ เออใช่ เออ เออเหมือนพ่อเบนซ์เออเหมือน เออเหมือนพ่อเบนซ์ พ่อ เออหนุ่ม นี่นิ้วเน้ายาวเนี่ยแสดงต้องเป็นคนตัวสูง เนี่ยเหมือนพ่อ เบนซ์มาก ก็แม่มัน สูงเนาะแม่เป็นนางแบบแม่มันสูงเลยเออ ดูพ่อดูพ่อ ห่วงห่วงตรงพ่อด้วย ห่วงตรง อีพ่อ จะสูง พ่อน่ะพี่ชายก็สูงชายชาติโยดมก็สูง ใช่สูงมาก คุณมิกดีใจมาก ดี

ใจมากเพราะว่าคือแกหวังมานานแล้ว แกเคยมาปรึก อยากได้ลูกเหรอ

เข้ามาแล้วเป็นบทที่ดีแกก็เลยบอกแกขอรับไว้ก่อนแล้วกัน
แล้วก็เลยจะชะลอปรากฏพอชะลอมาเสร็จปุ๊บมาท้องตอนท้ายเรื่อง

มิกผอมไปแล้วอยู่ช่วงทำไมอยู่ดีกลับมา

เพราะว่าเบ้นก็ไม่บอกใครไง๓เดือนแรก
แล้วเธอก็อ้วนขึ้นเพราะเทคยาด้วยยาบำรุงอย่างนี้
คนบอกเบ้นอ้วนเบ้นก็เครียดร้องไห้
คนมาทักว่าอ้วนแล้วก็ยังบอกใครไม่ได้ว่าท้อง
มี่ก็แก้ปัญหาด้วยกันเดี๋ยวพี่กินเป็นเพื่อนหนูเอง
แล้วมันก็ยอมอ้วนเพื่อเมียขึ้นมาอีกห้ากิโล

ได้เขาพี่ว่าพี่ว่ามิกมีมีแล้วมีแล้วมีแล้ว
แต่อาจจะยากแต่ว่าแต่ว่ามิกตั้งใจเลย

จริงเหรอคุณไอ้เบ้นขึ้นมากี่กิโลอะ

ทำไมพวกไอ้นุ้ยสุจิราพวกไอ้หนิงเวลามันคลอดลูกปุ๊บทำไมมันผอมกันเร็วจังเลย